วันสุดท้ายสงกรานต์นะครับ หลายพื้นที่ทั่วประเทศก็จัดคึกคักเลยนะฮะ

เรายังค่ะแต่มิวเชื่อว่าเขาน่าจะเล่นกันต่อ

อย่างเช่นแถวที่ชนบุรีเอ่ยพระประแดงเอ่ย
เอาหลากหลายพื้นที่ครับก็ยังคงสนุกคึกคักนะฮะ

พาไปที่จันทบุรีกันหน่อยครับเทศบาลเมืองขลุงครับ
จัดกิจกรรมสงกรานต์วันไหลแบบนี้ครับ
นี่ครับมีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รูปหล่อรูปเหมือนพระเกจิชื่อดังในพื้นที่

แล้วก็ขบวนแห่เนี่ยเคลื่อนไปตามถนนเทศบาล
สายห้าสายสี่เลี้ยววกกลับมาสายหนึ่งครับ
ให้พี่น้องประชาชนได้ส่งน้ำพระกราบไหว้ขอพร
รวมถึงร่วมกันทำบุญช่วยเหลือวัดด้วยครับ
นอกจากนี้ครับมีขบวนแห่สองศาสนาสามวัฒนธรรม
หลายหน่วยงานครับส่งทั้งรถทั้งเกวียนร่วมขบวน
นับรวมแล้วมี ยี่สิบสอง คัน โอ้โห หนูน้อยเดินนำขบวนเลย
แต่ละคันนะครับก็จะมีนางสงกรานนั่งแจกรอยยิ้ม
ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เนี่ยครับ
มีทั้งพระพุทธรูปมีทั้งหลวงพ่อหลวงปู่
ร่วมกันอวยพรให้พี่น้องประชาชนมีความสุขนะครับ

ขยับมาที่ระยองกันหน่อยครับยังคงอยู่ในโซนภาคตะวันออกครับ
ประชาชนออกมาเล่นน้ำกันเยอะมาก
เพราะว่าวันนี้สงกรานต์วันสุดท้ายในพื้นที่นะครับ
แม้อากาศจะร้อนประหลอดแตกก็ตาม ร้อนจริงๆครับ ค่ะ

นักท่องเที่ยวก็คือมีทั้งปืนฉีดน้ำขันน้ำ
บางคันอ้าวท้ายรถ มีถังน้ำด้วยครับ
นอกจากนี้ครับมีรถดับเพลิงหน่วยป้องกันสาธารณภัยครับ
แล้วบางครั้งก็ช่วยเคลียร์พื้นที่ให้มีความสะอาดด้วยนะครับ
ถนนจรดวิถีทองที่เป็นถนนใจกลางเมืองนะคะ
ประชาชนเล่นน้ำสงกรานต์ส่งน้ำพระแล้วก็มีขบวนแห่นางสงกรานต์ด้วย
เริ่มตั้งขบวนออกจากโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลก
ไปที่บริเวณที่ว่าการอำเภอนะคะแล้วก็มีการแสดงฟ้อนรำ
ตลอดสองข้างทางขบวนขับผ่านชาวบ้านนำถังน้ำมาตั้งเอาไว้
เพื่อรอส่งน้ำหลวงพ่อสามฤทธิ์ก็คือหลวงพ่อพระพุทธเรืองฤทธิ์
หลวงพ่อลือฤทธิ์หลวงพ่อสำริทค่ะ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองนะคะแล้วก็มีการสาดน้ำประแป้ง
นี่ก็แต่งตัวกันสวยงามลายดอกสดใสนะคะ ทีนี้ค่ะ
จากกิจกรรมรดน้ำผู้สูงอายุพาผู้สูงวัยสามร้อยกว่าท่านนะคะ
อายุรวมกัน สองหมื่นกว่าปี แต่ท่านยังแข็งแรง โอ้โห
ให้ลูกหลานรดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
คนมาร่วมงานกันเยอะนะคะนอกจากจะขอพรผู้สูงอายุ

นายกเทศบาลบอกว่าตั้งใจจัดขึ้นเพื่อรักษาประเพณีอันดีงาม
ให้อยู่คู่กับคนไทยไปนานค่ะ

สองหมื่น กว่าปีก็น่าจะเฉลี่ยอายุประมาณ หกสิบเจ็ด โดยประมาณ กลมๆนะฮะ ค่ะ

สุดท้ายครับถนนข้าวสารในช่วงโค้งสุดท้ายสงกรานต์ครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชม บรรยากาศวันนี้คือ
ยิ่งพลบค่ำยิ่งดึกคนก็เยอะครับ ค่ะ
ช่วง ห้าหกโมงเย็นที่ผ่านมาครับนักท่องเที่ยว
มีทั้งคนไทยและต่างชาติทยอยเข้าพื้นที่ถนนข้าวสาร

วันก่อนผมไปทำข่าวใช่ไหมครับวันแรกสิบสามเมษายน
เขาบอกว่าพื้นที่นี้จุคนได้ หกหมื่นเจ็ดพัน คน
วันแรกนี่แน่นเลย แต่ล่าสุดครับวันนี้
กะเกณฑ์แล้วประมาณสัก สี่หมื่น คนยังพอหลวมๆนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มีการปรับแผนการเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย
คือช่วงแรกของการจัดงานคือเข้าออกได้หลายทาง
แต่ล่าสุดครับเป็นวันเวย์ครับ
เหลือเพียงทางเดียวเอาเข้าทางนี้ออกทางนู้นเท่านั้นนะ
คนจะได้ไหลไปในทางเดียวกันไม่ย้อนสอนครับ
เพื่อความปลอดภัยไม่แออัดจนเกินไปด้วย
ถูกต้องครับ แล้วเหมือนว่าได้ผลดีนะครับ
คนบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้เนี่ยไปเล่นน้ำแล้วสนุกขึ้น
ไม่แน่นไม่เบียดไม่อันตรายครับ
จัดพื้นที่กระจายจุดเล่นน้ำโดยพื้นที่โดยรอบๆครับ
คนก็มีความสุขเจ้าหน้าที่ก็สามารถทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
แต่ว่าเล่นน้ำสงกรานกันก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ใช่ครับผม เพราะ ว่าความ ปลอดภัยสำคัญ มาก โดย อืมใช่ ค่ะ
คือบรรยากาศถนนสีลมเขตบางรักพาพี่มิวและคุณผู้ชมไปดูอีกสักจุดหนึ่งก็แล้วกันครับ

เขาบอกว่าวันนี้เนี่ย เอ๊ะอันนี้ไม่ได้ปิดถนนเนาะ
เขาไม่ได้ปิดถนนเพื่อจัดงานแต่เขาให้คนเข้าไปเล่นน้ำกันได้
นี่ขนาดริมทางนะแต่แน่นเหมือนปิดถนนเลยนะครับเนี่ยค่ะ
แล้วบางทีคนก็อาจจะไหลลงไปบ้าง
ฝรั่งก็มีเอเชียก็มาครับ
ตั้งแต่ช่วงแยกสารแดงยาวไปถึงแยกนราธิวาสครับ

นี่ไงริมถนนนะครับฝั่งนี้
และ อีกฝั่ง หนึ่ง บนทางเท้าแล้วก็ล้นไปหน่อยนึง
ใช่ครับแต่ว่าก็เห็นบางคนก็ยังหน้าขาวอยู่เหมือนกันนะ
แม้ว่าจะมีรณรงค์ปลอดแป้งปลอดโป๊ปลอดแอลกอฮอล์ปลอดปืนฉีดน้ำแรงดันสูงก็ตามนะครับ
การดูแลความปลอดภัยครับขอบคุณคุณตำรวจสนทุ่งมหาเมฆนะครับ
และเจ้าหน้าที่เขตบางรักเตรียมความพร้อมและอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่

ต้องเปียกสักนิดนึงอะค่ะไหนๆก็สงกรานต์นะน้องคิงนะ